บอกตามตรงนะครับทีแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับ
อ่ามันคือมันเป็นความเข้าใจผิดมากกว่าครับ

เหตุการณ์ในวันนั้นคือมันเป็นงานแต่งงานนะครับของผู้จัดนะครับ
ก็เลยแล้วก็แบบก็ไปนั่งนั่งคุยนั่งอะไรอย่างเงี้ยในห้องอะไรเงี้ย
มันก็คือมันมันก็ไม่พอหลังจากนั้นน่ะว่ากระเป๋าตังค์หายโทรศัพท์หายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่
เราก็ไม่คิดว่ามันจะหายจริงๆเราก็ยังคิดเลยว่ายังคุยกับเพื่อนๆเลยว่า
ความเลย แล้วก็เดี๋ยวยังไงทางสนหรือว่า
กำกับเขาเรียกเราก็เราก็ไปให้ไปให้ความให้ปากคำไป แต่ว่าเรื่องมันก็จบไปแล้วประมาณ สอง ปีกับ สาม ปีแล้ว
ครับ ได้เคลียร์เรียบร้อยแล้ว ไม่ทำไมเรื่องมันเพิ่งโผล่ขึ้น
ก็ยังงงเหมือนครับว่าเรื่องมันโผล่ขึ้นมาได้ยังไงแล้ว

มันมันมันเป็นการลักเล็กขโมยน้อย

เอ้ย เทศกิจขโมยของ
คนที่เราร่วมทำงานด้วยหรือว่าผู้จัดหรือ
ว่ากองถ่ายเนี่ยเขาไม่กลัวหรือว่าเราจะขโมยของอะไรหรือเปล่า
นี่ก็คือผลเสียแล้วก็เป็นภาพภาพที่เราเสียหายมาก
เรื่องจริงแล้วเราได้เคลียร์ผู้ใหญ่ไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็คุยกับทางช่องแล้วว่าอ่า

เพราะว่าเราได้เคลียร์คือมันเป็นความจริงหมด

แสดงว่าข่าวที่เกิดขึ้นมันค่อนข้างจะส่งผลกระทบกับเราพอสมควรเลย เอ่อพอสมควรครับบางบางคน
บางคนหรือว่าต่างจังหวัดหรือว่ารอบนอก
เขาไม่รู้ว่าตัวตัวจริงเราเป็นยังไง
จริงเราไม่ได้เป็นคนขี้ขโมยอะไรอย่างนี้
เราก็รู้อยู่แล้วประวัติก็รู้แล้วว่าเราเป็นเด็กยังไง
นะฮะ แล้วไม่คิดเอาเรื่องต่อไปใช่ไหมคะกับ ไม่ครับมันจะมันจะ

ยาว โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ

ครับก็อย่างที่บอกครับว่ายืนยันเลยครับว่า บริสุทธิ์จริงๆครับ

สิ่งนะครับทุกอย่างทุกท่านด้วยนะครับสวัสดี

ที่เขาอยากมา